ขอ อนุญาตท่านประธาน

เอกสิทธิ์ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็น

สองร้อยเจ็ดสิบสอง รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อย

ข้อบังคับการประชุมร่วม

คุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้าม

ถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดต

เป็นนายยกรัฐมนตรี
ขอผู้รับรองโดยการแสดงตน

ให้การรับรองโดยเสียบบัตร

มีผู้ใดยังไม่ได้กดบัตรบ้าง

เชิญครับ ให้เจ้าหน้าที่ปล่อยสัญญาณไฟ

อีกประเด็นหนึ่งครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์

กลไกของการเสียบบัตรเนี่ยรับรองใช่ไหมครับ
ครับเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
ตามรัฐธรรมนูญครับ ครับ
เชิญครับไม่ทราบเจ้าหน้าที่ได้

ครับหนึ่งสองห้าครับ หนึ่งสองห้าแสดงตน
ครับ ครับ มีท่านใดที่อยากจะแสดงตนแต่ว่า ไม่สามารถจะแสดงตนได้บ้างครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้ได้มีผู้แสดงตน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ท่าน
ถือว่า ขอโทษครับนะขอให้ ทางเจ้าหน้าที่ได้แสดงผล
ขอแสดงตนนะคะ สามสี่แปด วิรดาอินฉัตรศรีสะ
ครับได้ครับยังไม่ไม่ปิดครับ

ก็ ขออนุญาตแสดงตนครับ

ครับเจ้าหน้าที่ลงด้วยครับ
ท่านประธานครับ สามหกเก้าแสดงตนครับ
ประธานครับหนึ่งหนึ่งสองสุกัณฑมัทาแสดงตนครับ
ท่านประธาน ครับ ท่านประธานคะ สี่เจ็ดสอง แสดงตนครับ
ครับสี่เจ็ดสองแสดงตนครับ ท่านประธานครับ ศูนย์เจ็ดแปดค่ะ
จิราพรสินธุไพร แสดง ตนค่ะ สี่ หกศูนย์แสดงตนครับ
ประธานค่ะสองสามศูนย์แสดงตนค่ะ ท่านประธานครับสองเก้า
สามรัชตะด่านกุลแสดงตนครับ ครับสามหนึ่งห้าเลิศศักดิ์
พัฒนชัยกุลแสดงตนครับ ท่านประธานครับ สามแปดห้า
สมเกียรติตันยุตระกูลแสดงตนครับ ท่านประธานครับสามเจ็ดศูนย์
แสดงตนครับ ท่านประธานคะสองเก้าแปดแสดงตนค่ะ ท่าน
ประธานครับสี่สามหกแสดงตนครับ ท่านประธานคะ
หนึ่งสามแสดงตนค่ะครับท่านท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ
ผมขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่า ตอนแรกที่เรา
ให้แสดงตนเพื่อ ให้การรับรองผู้ที่รับการเสนอชื่อแต่
นึกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดเครื่องการแสดงตนจึงทำให้ อ่า
สับสนนิดหน่อยแล้วขณะนี้ก็มีสมาชิกจำนวนมากนะครับ
ที่เพิ่งเข้ามาในห้องประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความเรียบร้อย
นะครับ ก็ผมจะเปิดโอกาสให้มีการรับรองใหม่ครับ
ล้างของเก่าหมดครับขอให้เจ้าหน้าที่ล้าง
คะแนนที่ได้แสดงตนไปแล้วรวมทั้งที่การบันทึกมาทีหลังด้วย
ผมจะรอนิดนึงครับ ให้สมาชิกได้เข้ามาแสดงตนอ่า
โดยพร้อมเพียงกันก่อนครับไม่เป็นไรครับ เพราะท่านต้องเข้าไปที่นั่ง

หาที่สำหรับแสดงตนนะครับ
ครับเดี๋ยวรอนิดนึงครับ เดินเข้ามาหลายท่านครับ
ท่านประธานครับ เอ่อผมวิทยาแก้วพระใดครับ ครับครับ
ท่านประธาน เอ่อผมคิดว่าให้เอ่อขออนุญาตให้ท่านประธานล้าง

เมื่อสักครู่ไปให้หมดก่อนนะครับ นะครับ แล้วจะได้เริ่มต้นกัน ครับครับ ครับ
ครับครับขอให้เจ้าหน้าที่ได้ล้างข้อมูลผู้ที่ได้แสดงตนและ
แสดงตนทั้งหมดนะครับล้างเอาทั้งหมดก่อนเราจะเริ่มใหม่ครับ
นะเพราะเป็นเรื่องที่เรา ไม่ค่อยได้ทำกันคือ การแสดงตน
เพื่อถือว่าเป็นการรับรองโดยปกติเราก็ใช้วิธียกมือก็
แล้วก็เช่นเดียวกันคราวนี้ก็ใช้ ใช้ผู้ที่จะผ่าน การรับรอง
ก็ใช้ เฉพาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
โดยเสียงการรับรองนั้นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ท่านนะครับ
ครับ ท่านประธานครับสสหนึ่งสองห้าครับ
แสดงตนครับ ยังยังครับยัง ขอเรียนให้ทราบอีกครั้ง
เราจะให้มีการแสดงตนใหม่ทั้งหมดโดยล้างเครื่องของเก่า
ใครที่แสดงตนเอาไว้แล้วนะครับก็ต้องกดใหม่นะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ได้ล้างหมดแล้ว นะของเก่าต้องต้องแสดงตนใหม่ครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิครับขออนุญาตหารือท่านประธานนิดเดียวครับว่า
ปกติก่อนการแสดงตนเรามักจะมีการกดออด
เรียกเพื่อนสมาชิกครับบังเอิญหลายท่านไม่ได้ยินเสียงออดครับ

ครับ ครับ ครับเชิญครับ
เพราะเราจะกดออดก็ต่อเมื่อเราจะมีการลงมติ
แต่คราวนี้ไม่ใช่ลงมตินะครับ เป็นการรับรอง เท่านั้น
เจ้าหน้าที่พร้อมนะครับ ล้างเครื่องของเก่าหมดแล้วนะครับ
ก็จะให้สมาชิกให้การรับรองใหม่นะครับ
ก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ต้องการจะรับรอง
คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็น นายกรัฐมนตรี
ตามที่คุณหมอชลน่านได้เสนอ ก็กรุณากดบัตรและแสดงตนครับ
สำหรับผู้ที่ไม่รับรองก็ไม่ต้องแสดงตนครับ

ถ้าหากว่ากดบัตรแล้วก็ เครื่องไม่สามารถจะ ดำเนินการได้
เดี๋ยวเอาไว้ให้กดบัตรให้หมดก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ยกมือได้ครับ

ท่านใช้ไมค์บอกได้เลยเจ้าหน้าที่จะได้บันทึกครับ

สสหนึ่งสองห้ารับรองครับ
ครับรับรองนะครับ เจ้าหน้าที่บันทึกด้วยนะครับ
ครับมีผู้ใดที่อยู่ในห้องประชุมนี้ แล้วก็ยังไม่ได้แสดงตนครับ
คือจะแสดงตนและเครื่องขัดข้องบ้างครับ

ถ้าไม่มีแล้วขอให้เจ้าหน้าที่ได้รายงานผลด้วยครับ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ แสดงหมดแต่ผ มยัง ให้ โอกาส ยังไม่ Oj, förlåt, förlåt, förlåt, förlåt.
ครับหมายเลขสามแปดหกครับแสดงตนครับ
สามแปดหกแสดงตนนะครับเดี๋ยวเพิ่มด้วยครับ

ตรวจทวนเลขด้วยเจ้าหน้าที่จะได้จดได้
หมายหมายเลขเท่าไหร่นะครับ
แสดงตอนสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับ

๔๔๓แสดงตนครับ

แสดงตน ทั้ง

ใด จะ

นอชื่อหรือแสดงความคิดเห็นก็ได้ครับ

จะมี ผู้ใดขอ

รับการ เลือก

ครับ